ไปดูการที่ตำรวจเขาไปรวบขโมยคนหนึ่งเขาชื่อว่าก๊อฟหน้าลายคุณผู้ชม
ไม่ใช่ผมนะ ไม่ลาย คนนี้เขาชื่อว่าก๊อฟหน้าลาย หน้าลายไหม ไม่ลายนะ
เป็นตีนแมวไปตระเวนลักทรัพย์ชาวบ้านแถวแถวฝั่งทนไปหาเงินเสพยาเสพติด
คุณผู้ชมนะฮะก่อนถูกจับเนี่ยคือเพิ่งจะมาขโมยมือถือจากรถส่งน้ำอัดลม
เขาไปจอดส่งในหมู่บ้านอะ ไปฉกเข้ามาคุณผู้ชมนะฮะ
ตำรวจโรงพักบางขุนเทียนจับกลุ่มนายกอล์ฟธรรมทัศนานนท์นะฮะ
หรือว่ากอล์ฟหน้าลายอายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรี
หลังจากเข้าไปขโมยแท็บเล็ตสองเครื่องโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
ในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยเอกชัย แปดสิบเอ็ด แล้วก็กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ที่ฉายาคืออะไรเขาศักดิ์ไง ก็เลยหน้าลายแบบนี้ฮะ
ยิ่งลายยิ่งเห็นชัดนะคะยิ่งจับตัวง่ายเนอะ
เขาก็สารภาพนะเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงแหละ
เข้าไปสักประมาณตีสองมันก็ไม่มีคนอยู่ในห้องไง
ก็เลยแอบเข้าไปขโมยของก่อนนำไปขายต่อให้กับเพื่อน
ได้เงินมาสี่พันพอได้เงินมาปุ๊บก็ไปซื้อยามาเสพตามสบายใจนะครับ
คือที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
อาศัยนอนตามสะพานพุทธบ้างใต้สะพานแยกตากศิลป์บ้าง
พอมีเงินก็จะไปใช้จ่ายยาเสพติดต่าง
พอเงินหมดก็จะออกไปตะเวนขโมยของตามหอพักบ้างบ้านพักต่าง
ก่อนถูกจับไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยสารภาพเลย
จะไปก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือและเงินสดจากรถบรรทุกส่งน้ำอัดลม
ที่ไปจอดส่งอยู่แถวบริเวณสี่แยกบ้านแขกเขตธนบุรีคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบประวัติในกอล์ฟหน้าลายเนี่ย
พบว่าเข้าออกออกเรือนจำในคดียาเสพติดหลายครั้งเหลือเกิน
ล่าสุดเพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่นาน
ก็มาก่อเหตุเรื่องของการขโมยของอีกนะครับ

อยู่ไปยาวเลยละกันนะคะ